น้องใบตอง อุ้ยคุณนี่ชอบดู อะไรที่มัน ทันสมัยฮิตฮิตช่วงนี้ก็ต้องเพลงของน้องลิซ่าถูกไหม
มาทันที ท่าทางมาทันทีจะพูดถึงเรื่องของโอ๊ย
ทำไมพูดถึงเรื่องของลิซ่าใช่เหรอ?
ไม่ต้องเต้นก็ได้แต่น้องเขาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ที่ที่หนึ่งเรื่องของการทานลูกชิ้น

บอกว่าดังมากเลยนะที่บุรีรำดังฉุดไม่อยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ดังถึงขั้นจัดเป็นเทศกาลแล้วครับ

เขาจัดที่บริเวณสถานีรถไฟบุรีรำจังหวัดบุรีรำนั่นแหละ
ได้ฉีดฟู้เหมือนเป็นการเฉลิมฉลอง

เขาฉีดฆ่าเชื้อโรคเฮ้ยโคเวอร์น้องลิซ่ามาแน่นเลยอะ
เขาบอกว่าลิซ่าเต็มเมืองบุรีรำเลยวัน

เอาทีมงานจัดให้น้องใบตองหน่อย

ความพิเศษจัดแบบแน่นเลย

ว่าถ้าเขากลับมาเมืองไทยมาที่บุรีรำแล้วเขาอยากจะทำอะไร

ภายในพิธีเปิดเทศกาลลูกชิ้นยืนกินครั้งที่สี่ปีนี้
เปิดอย่างเรียบง่ายนะครับ
แต่ก็ดำเนินการไปตามมาตรการในการ
คุมโควิดสิบเก้าของทางภาครัฐอย่างเคร่งครัด
ทั้งการตรวจคัดกองวัดไข้ลงทะเบียนฉีด
พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ในงานแล้วก็กำชับ
ในเรื่องการสวมใส่หน้ากากอนามัย
ถึงจะยืนกินได้แต่ก็ต้องเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน

งานนี้ไฮไลท์นะฮะหลายจุดเลย

เออ นี่ตัวลิซ่าลิซ่าผมมา
ลิซ่าเอวหวานมาก

กินลูกชิ้นไปด้วย สุดยอดจริงนะ

เขาบอกว่าการซื้อขายลูกชิ้นยืนกินน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านภายในงาน
มันเป็นอะไรที่ฟินจริง
แล้วยังมีแรปปงแรปเปอร์เนี่ยมาแรปกันในงานนี้ด้วย
ไปถามผอสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็คือนายศิวริศศรีบุญเรืองนะครับ
ท่านก็มากล่าวบอกว่าการที่น้องลิซ่ามาเล่าถึงเรื่องราวอาหารของจังหวัดบุรีรัมย์
ก็กลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของคนทั้งประเทศ
ส่งผลให้การท่องเที่ยวของจังหวัดดีขึ้นครับ
หลังจากเจอกับวิกฤตโควิดสิบเก้า
หากใครมาที่งานเทศกาลลูกชิ้นยืนกิน
ไว้วางใจได้เลยเพราะทางภาครัฐของทางบุรีรำ
จะดูแลอย่างดีเต็มที่รับรองสนุกปลอดภัย

บางคนบอกว่ายืนกินลูกชิ้นแล้วจะยังไงอะไรแบบนี้
คือน้ำจิ้มเขาก็ไม่ได้จิ้มในหม้อไง
เดี๋ยวนี้เขาก็จะต้องแบบว่า ใส่ถ้วยของ ก็จะสะดวก ใส่ถ้วย แยกใครแยกมัน
แต่ว่าคุณก็สามารถแบบได้บรรยากาศนึกถึงบรรยากาศเก่า

น้องลิซ่าเองที่เขาพูดเพราะเขาก็นึกถึงบรรยากาศแบบนี้ที่บ้านเหมือนกัน

ลูกชิ้นที่มันทอดพอซื้อทิ้งไว้มันก็ไม่กรอบ

อันนี้ก็แบบเหมือนกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยว

เขาบอกว่าบางคนบางร้านยอดขายอะไรรู้ไหมน้ำจิ้มส่งออกไปทั่วประเทศนะ
คือยอดขายน้ำจิ้มดีมากเพราะว่าอย่างเราไม่ได้ไปบุรีรำ
เราก็อยากทานทำไงดีซื้อน้ำจิ้มมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยหาลูกชิ้นอย่างนี้
คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่บุรีรำเขาก็จะแตกต่างจากที่อื่นด้วยที่น้องลิซ่าเขาบอกนะคะว่ากันไป
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่จัดขึ้นมาแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงที่ซบเซากันไปมากด้วย